ต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนร้ายบุกเข้าไปจี้ชิงทรัพย์
ในร้านขายของชำนะฮะที่เจ้าของร้านเขาก็อยู่กับหลานสาวนะ ครับ ค่ะ
เจ้าของร้านเป็นหญิงอายุห้าสิบห้าปี
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยนอกจากจะได้เงินไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
ก็ยังได้ทำร้ายเจ้าของร้านนะครับจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
มีบาดแผลถูกแทงนะครับทั่วทั้งใบหน้าหน้าผากลำตัวแล้วก็ที่แขนนะครับ
ที่กระพุงแก้มยังถูกแทงจนทะลุด้วยนะครับ
รวมแล้วแพทย์ต้องเย็บถึงหนึ่งร้อยแปดเข็ม
โอ้โห

โอ้โหเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยแล้วชาวบ้านกับทางหลานสาวเนี่ย
เขาช่วยกันนะครับในการที่จะตะโกนแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่

ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าไม่รู้ว่าคนร้ายใช้อะไรแทงนะคะ
แต่ดูจากบาดแผลเหมือนกับเป็นตะขออะไรแบบเนี้ยอืมแม่
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองสาหร่าย
อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ผู้บาดเจ็บที่เป็นเจ้าของร้านชื่อนางสมหมายล้อมวงอายุห้าสิบห้าปี
ก็ถูกแทงหลายแห่งครับตามร่างกายแพทย์เย็บหนึ่งร้อยแปดเข็มนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกนะครับ
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ไปคุยกับผู้บาดเจ็บด้วยนะฮะเจ้าของร้านเนี่ยตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อาการปลอดภัยแล้วแต่ว่ายังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ทั้งทางผู้เจ็บกับทางโรงพยาบาลก็อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวของเราคุณพลอยสจีได้ไปพูดคุยด้วยนะครับ
จากคำบอกเล่าของเจ้าของร้าน ในคืนวันเกิดเหตุที่ประสบเหตุเนี่ยนะครับ
เราทำกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้เห็นภาพแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ในคืนวันนั้นนางสมหมายเจ้าของร้านบอกว่าประมาณตีหนึ่ง กำลังนอนอยู่กับหลานในห้องนอนนะฮะ
หลานสาวอายุสิบสองปีตอนนั้นรู้สึกปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำ ก็เลยลุกมาเข้าห้องน้ำ
ส่วนหลานสาวเนี่ยที่นอนอยู่ก็เปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือให้ ก็เห็นเพียงแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือเพื่อส่องเป็นทางเดินไปยังห้องน้ำ
ขณะเดียวกันคนร้ายซึ่งสวมหมวกไหมพรมรูปร่างผอม ได้ปีนขึ้นโอ่งหลังร้านแล้วก็งัดกระเบื้องหลังคาห้องน้ำเข้ามานะฮะเข้ามารื้อค้นทรัพย์สินกลางบ้าน
เป็นจังหวะที่นางสมหมายเจ้าของร้านออกมาจากห้องนอนเพื่อจะไปห้องน้ำแล้วก็เจอคนร้ายพอดี ประมาณตีหนึ่งนะครับ ค่ะ
นางสมหมายก็เลยถูกคนร้ายใช้ของมีคมเป็นอาวุธเนี่ยนะฮะซึ่งตำรวจสันนิษฐานว่า อาจจะมีลักษณะเหมือนกับตะขอถ้าดูจากบาดแผลนะครับ
ใช้ทำร้ายหลายครั้งครับทั้งแทงทั้งฟันเข้าไป นาทีนั้นนางสมหมายก็พยายามต่อสู้นะแต่ก็ถูกคนร้ายบีบคอจนหายใจไม่ออก
จึงตัดสินใจกัดนิ้วของคนร้ายอย่างแรงนะครับพร้อมกับตะโกนให้หลานที่อยู่ในห้องเนี่ยบอกให้ปิดประตูล็อกห้องให้ดีอย่าออกมาแล้วให้โทรแจ้งตำรวจบอกเพื่อนบ้านให้มาช่วยหน่อย
เพราะว่ามีคนเข้ามาปล้น นะครับหลานสาวได้ยินเสียงเอะอะโวยวายตั้งสติได้ก็รีบทำตามที่ยายบอกนะฮะ แล้วหลานเนี่ยนะยังตั้งสติได้ถึงขั้นตะโกนเสียงดังเหมือนกับตั้งใจให้คนร้ายได้ยินบอกว่าโทรแจ้งเพื่อนบ้านแจ้งตำรวจให้นะยาย ยังไม่ได้โทร ค่ะ จริงๆแล้วยังไม่ได้โทร ใช่
แต่หลานตั้งสติได้เอางี้ก่อน ใช่ ถูกต้องเพราะถ้าเกิดไม่ตะโกนแบบนี้นะแล้วคนร้ายยังไม่หนีเนี่ย ขนาดนี้ยังร้อยแปดเข็มอะ ไม่รู้ว่ายายจะเป็นยังไงนะครับที่สุดแล้ว พอคนร้ายไปแล้วหลานก็โทรแจ้ง นะแจ้งเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าคนร้ายจะได้ตกใจแล้วก็หนี ไปแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ อืม ใช่ค่ะ อืมนก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ คนร้ายก็คงจะตกใจแล้วก็
หนีไปแต่ก็ได้เงินไปบางส่วนนะครับ นางสมหมายบอกว่าขณะนั้นรู้สึกกลัวมาก
ระหว่างการต่อสู้กับคนร้ายนะคนร้ายยังขู่ด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายเลย
อ่าก็ทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปก็เป็น
แบงค์กับสตางค์เหรียญนะฮะรวมแล้วก็พันกว่าบาทนะ

เกิดเหตุหนึ่งคู่ใช่อันนี้เป็นหลักฐานเท่าที่เก็บได้
ทีมข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะที่ร้านขายของชำ
เป็นลักษณะบ้านปูนชั้นเดียวอะค่ะแล้วก็เปิดเป็นร้านขายของชำ
อยู่ริมถนนในหมู่บ้านในร้านยังมีรอยเลือดอยู่หลายจุดนะคะ
ข้าวของถูกลื้อค้นกระจัดกระจายเกลื่อนหลังบ้านมีโอ่งน้ำขนาดใหญ่ค่ะ
น้ำนี่แหละที่คาดว่าคนร้ายปีนขึ้นไปบนโอ่ง
แล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาก็เป็นบริเวณหลังคาห้องน้ำอะนะคะ
กระเบื้องด้านบนหลังคาถูกงัดออกเนี่ยแหละน่าจะคนร้ายเข้ามาช่องทางนี้
แล้วทีมข่าวของเราได้คุยกับนางวาสนาศรีบานเย็นเป็นญาติที่เข้ามาช่วยเหลือนำตัวนางสมหมายส่งโรงพยาบาลนะคะ
เขาบอกว่าตอนนั้นได้รับโทรศัพท์จากน้องไข่หวานหลานสาววัยสิบสองของนางสมหมาย
น้องเนี่ยนะตกใจร้องไห้พูดไม่ได้ใจความอะค่ะ
ก็เลยบอกให้สามีรีบขับรถออกไปดูที่บ้านที่เกิดเหตุห่างกันอยู่ประมาณสักสองกิโลได้นะคะ
พอไปถึงนางสมหมายเนี่ยนั่งอยู่แบบสภาพเลือดท่วมตัวอ่อนแรง
ก็รีบเอาผ้ามาเช็ดเลือดที่หน้าที่ลำตัวเนี่ยนะคะแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาล
ระหว่างทางพยายามเรียกนางสมหมายตลอดคืออยากจะให้มีสติ
ไม่อยากจะให้หลับกลัวจะเป็นอะไรไปแล้วก็บอกว่าให้เข้มแข็ง
แล้วก็ปลอบใจหลานสาวด้วยนะคะหลานสาวก็ร้องไห้ตลอดเวลา
วาสนาบอกว่าตอนนั้นไม่กลัวคิดแค่ว่าต้องพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อน
แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้หลังจากเหตุการณ์ผ่านไป

กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองหรือว่าคนใกล้ตัว
เพราะว่ากลัวว่าคือตอนนี้ถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้
คนแถวนั้นเขาก็ภาวะกลัวจะเจอเหตุการณ์คล้ายกันแบบนี้ค่ะ
แป๊วโจรเข้าบ้านโจรเข้าบ้าน
แต่ร่านคือจะตกใจเสี่ยงจะวีดเราก็ฟังไม่รู้เรื่อง
เราก็ตอนแรกก็คิดว่างูเข้าบ้านหรือไงก็เรียกแฟนมาเลย
ไปดูแล้วเป็นอะไรไม่รู้ใครว่านมันโทรมา

หนาเขานั่งอยู่เลือดท่วมตัวหมดเลย

เราก็เรียกร่านร่านอยู่ในห้องก็เปิดประตูออกมาร่านก็วิ่งออกมา
หนูไปเอาผ้ามาเอาผ้านวมมาห่อตัวให้แล้วก็เช็ดหน้า
คือเลือดนี่มันเต็มหน้าหมดเลย ก็ฉีดให้แล้วก็ช่วยกันยกขึ้นรถ
ก็พยายามพูดแต่ฟังไม่รู้เรื่องคือเลือดเข้ามันอยู่ในปากปากในปากมันแตกด้วย
แล้วก็น่าจะเลือดเต็มปากเขาก็จะพูดเราก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ก็จะคลอกเหมือนเขาพยายามเล่าให้เราฟัง
พอฟังไม่รู้ก็บอกเขาไม่ต้องพูดนะอึดอึดอดทนไว้
เดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลก็ดีแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเขาหนักแค่ไหน
แต่เลือดมันท่วมตัวหมดเลย พอเย็นแล้วรู้สึกมันตัวเองหมดแรงนะ
ไปได้ยังไงวะตอนนั้นคือไปแบบไม่ใจสั้นไม่เป็นลมไม่อะไรเลยนะ
ขนาดเห็นเลือดท่วมตัวขนาดนั้น

คือไปให้ถึงหม้อให้คือให้เขาปลอดภัย
ร้องวีดวีดเลยยายหนูจะตายไหมยายหนูจะตายไหมไม่ตาย
เราก็บอกว่าหลานบอกไม่ตายโอ้ยายไม่เป็นไร
เราก็คือปลอบใจร่านไปด้วย
หลานก็ร้องคือมันก็ตกใจเด็กอะ
มาออกมาเห็นคือมาเห็นพร้อมกับเราอย่างนี้
กลัวมากเลย ไปนึกถึงตัวเอง

อะไรอย่างนี้เราก็กลัวไปหมดเลยแหละ

แล้วภาพมันจะติดตาอยู่ตลอดเลยว่า

ญาติข้างบ้านที่มาช่วยนางสมหมายบอกว่า
นางสมหมายมีสติมากนะ
ขนาดเลือดท่วมตัวขนาดนั้นน่ะ

ระหว่างทางที่ไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับ

ซึ่งเป็นแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสองนะคะ
ชื่อว่านางชุติมาล้อมวงก็เล่าให้ฟังว่า

ตอนนั้นได้ยินเสียงยายตะโกน

เปิดประตูมาเจอยายนอนจมกองเลือด

ตอนนี้กลัวไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียว

คิดว่าที่แม่สู้เพราะว่าห่วงหลาน
ก็ห่วงนี่แหละกลัวคนร้ายจะไปทำร้ายหลานไง

แต่ว่าหลังจากนี้ตัวแม่บอกว่าเดี๋ยวลางานดีกว่า กลับบ้านมาดูแลทั้งคู่ด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ พอดีปวดท้อง

ไม่ได้เปิดไฟเพราะว่าดวงไฟมันอยู่ข้างหน้าเลย

ตะโกนออกมาว่าให้ไข่หวานอยู่แต่ในห้อง

เขาก็โทรไปหาเพื่อนบ้านเขาก็ร้องอยู่

แล้วตอนนี้สภาพจิตใจน้องดีขึ้นไหมคะ

เพราะว่าพอมืดแล้วน้องก็ไม่อยากเข้าบ้าน

อาวุธเราก็ไม่รู้เนอะว่ามันมีอะไรมาบ้าง

เขาห่วงหลานคือว่าไม่ให้หลานออกมาเลย
คือตัวเองตายตัวเองก็ยอมคือตรงนั้น

มีข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ

ที่ร้านของนางสมหมายเนี่ยปกติจะขายกับข้าว

นางสมหมายจะตื่นนอนตั้งแต่ตีสี่นะฮะ

นางสมหมายเคยถูกคนร้าย

ตอนนั้นถูกทำร้ายจนถึงขั้นตาบอดไปข้างหนึ่งแล้ว

ที่ร้านขายของชำแห่งนี้เนี่ย

เป็นพวกทรัพย์สินในร้าน

แต่ว่าตอนนั้นปิดร้านอยู่ไม่มีใครอยู่ร้าน
คนร้ายได้ทรัพย์สินเงินทองไปหลายรายการ

ใช่ครั้งนี้เนี่ยโอ้โห
คืออาจจะได้เงินสดไปแค่ประมาณพันบาท

แต่เจ้าของร้านเนี่ยแทบเอาชีวิตไม่รอด

ถ้าหลานไม่ใช้การตั้งสติตะโกน

เพราะว่ายังมีหลานสาวอีกคนหนึ่งที่อยู่ในห้องนะครับ

พบว่าคนร้ายก็ปีนโอ่ง

แล้วก็งัดหลังคากระเบื้อง

ห้องน้ำเข้ามาในร้านบุกเข้ามา

จุดที่เขาเก็บเงินกับบัตรเติมเงินโทรศัพท์

รื้อข้าวของเงินทองในร้านเพิ่มเติมด้วย

ก็เลยเจอคนร้ายพอดีก็เลยถูกทำร้ายนะครับ

ในที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะเนื่องจากเป็นร้านขายของชำในหมู่บ้าน
ตอนนี้ได้สั่งชุดสืบสวนให้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลัก
ที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไปนะครับเชื่อว่าคนร้ายต้องมีข้อมูลความเคลื่อนไหวของร้านนี้
รู้ว่า อยู่กันแค่ยายกับหลานสองคนเป็นผู้หญิงตามลำพัง
นะฮะแล้วก็เลยเข้ามาก่อเหตุลักษัพนะครับตอนนี้ก็กำลังสืบหาเบาะแสของคนร้าย
จากประวัติของผู้ต้องสงสัยที่เคยถูกจับและพ้นโทษออกมาหรือว่ากลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะฮะ
ตัวอย่างลายนิ้วมือแฝงต่างเอาไปแล้วนะครับเพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับข้อมูลคดี
ของผู้ที่เคยก่อเหตุอยู่นะครับมีรองเท้าแตะของคนร้ายที่เป็นหลักฐานนะฮะ
แต่จากข้อมูลที่ทางเจ้าของร้านจำได้ก็คือ
คนร้ายสวมหมวกไหมพรมคลุมใบหน้ารูปร่างลักษณะผอมสูง
แล้วก็ความสูงเนี่ยประมาณสักร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร ค่ะ ใช่ค่ะ น่ากลัวเหตุการณ์นี้
คนแถวนั้นเลยบอกถ้ายังจับไม่ได้เนี่ยภาวะจริงนะไม่กล้าจะอยู่บ้านกันนะคะ ครับ